สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ อืม
มาเจอกันวันฝนตกเนาะ จริง เดี๋ยวกำลังงงกับเสื้อพี่ว่า ทำไมต้องมีแปะสกอตเทป ครับฝนตกหนัก นะ ไม่ได้แปะมัน
ปากทำไมรู้มานานแล้ว แหมเปิดฉากก่อนเลยนะ วัยรุ่นตอนห้าสิบโอเคคนเราแหมห้าสิบได้ขนาดนี้ สเต็มเซลล์มันก็ work อยู่นะบางทีอะวัยรุ่น
ฉีดเหมือนจะเต็มเซลล์เนี่ยอยากจะกรอกกินอยากจะกินอยากจะฉีดมากตรงนี้ หนุ่มๆฉีด

ที่เขาอุตส่าห์ไปเที่ยวภูเก็ตอยู่ตอนนี้ ตอนนี้เขาเป็นนางงาม ก็ดูของ
เอไม่ต้องฉีดแล้วแหละ เอใช้แอปเอาแล้วกันแอป ทำไมล่ะคะ
ชั่นแบบซื้ออะ ซื้อรายปี ใช่ นางซื้อเป็นรายปีใช่ไหม ซื้อแอปพลิเคชัน ไปเรื่อง

กรณีของน้องชมพู่นะครับวันนี้เนี่ยนะฮะ
ก็ทางท่านผอบตรคนใหม่นะครับ

ก็วันนี้เปิดแถลงข่าว

คือตัวท่านเองก็บอกนะบอกว่านี่เป็นการแถลงข่าวความคืบหน้า
ไม่ใช่มีการปิดคดีนะครับแล้วก็มีการต้องข้อหาคือพรากเด็ก
แล้วก็กักขังหน่วงเหนียวเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ข้อหาซ่อนเร้นเคลื่อนย้ายทำลายและอำพลางศพ
แต่ผู้กระทำผิดนะตอนนี้ยังมีหลักฐานไม่เพียงพอ
ที่จะออกหมายจับหรือว่าดำเนินคดีกับใคร
ตอนนี้ทุกคนก็ยังบริสุทธิ์อยู่
ถึงวันนี้มีความจำเป็นครับต้องทำเพิ่มเติมในบางส่วน
โดยคดีนี้มีอายุความถึงยี่สิบปีฮะ

ถ้าทำถ้าดำเนินคดีกับใครไปได้ไม่ถึงหนึ่งปีนะฮะก็คงจะต้องส่งส่งสำนวนให้อัยการไปแล้วก็อาจจะมีการ พักพักเหมือนพักพักคดี นะฮะก็เรียกว่าแต่แน่นอนครับว่ายังไง อืม อืม บางช่วง
คดีนี้มีเรื่องมีโทษถึงยี่สิบปีนะฮะก็เดี๋ยวต้องไปตามดูกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะครับ
คือทางพบตรยังกล่าวนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็มีผู้ต้องสงสัยในใจอยู่แล้ว
คือไม่ต้องคือเขามีในใจมานานแล้วแล้วรู้มานานแล้วอย่างนี้ดีกว่า
เพียงแต่ว่าหลักฐานที่เชื่อมโยงไปถึงเนี่ยมันยังไม่มีเท่านั้นเอง
ถ้าเกิดตั้งข้อหาไปก็กลัวหลุดอย่างนี้เหรอพี่หนุ่มหมายความว่าถ้าเกิด
แน่นอนคือคือตอนนี้คือคือคำว่าหลักฐานบางอย่างเชื่อว่าน่าจะมา มาจากเรื่องราวของหลักของนิติวิทยาศาสตร์
ที่จะเชื่อมโยงไปถึงนะฮะเพราะว่าพอไปเชื่อมโยงถึงไม่ได้เนี่ยเมื่อไปขออนุมัติหมายสาร
ออกหมายจับใช่ไหมฮะก็ถ้าออกปุ๊บเนี่ยแล้วไปสู้กันเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์หลุดเหมือนกัน
พอถ้าเกิดหลุดไปปุ๊บเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าตำรวจก็จะจะจะจะดูไม่ไม่ไม่ work นะ
ในการที่แบบไปจับคนผิดหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แน่นอนทางอธิบดีตำรวจก็บอกอยู่แล้ว
ซึ่งพบตรเขาก็ระบุในการแถลงข่าวเนาะว่าน้องชมพู่
เราเชื่อว่าน้องชมพู่ไม่ได้เดินขึ้นเขาไปเองแน่นอน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะถูกใครบางคนกระทำด้วยวิธีการใด
ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมแล้วทำให้เกิดการเสียชีวิตเพราะ
คนนั้นนั่นแหละจะต้องเป็นคนรับผิดชอบ
คือพูดง่ายตอนแรกอย่างที่ผมเคยพูดจำได้ไหม

ขึ้นไปไม่ได้ผมบอกแล้วตอนแรกก็มีการถกเถียงกัน

คือก็จะมีแบบบางท่านก็จะบอกอ๋อมันเดินอ้อมทางนี้ไปได้
อ้าวนี่คนนี้เขาชี้แจงเลยมีสี่เส้นทางถึงห้าเส้นทาง
ก็อย่างที่ผมไปผมก็ทราบอย่างนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
พยายามจะอธิบายให้ฟังอยู่แล้วว่ามันขึ้นไม่ได้
คือทางที่เราขึ้นเนี่ยมันยากแล้วนะ
ทางอื่นที่มันล้อมอยู่เนี่ยยากกว่านั้นอีกอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือทาง
ขึ้นนี่คือทางที่คนส่วนส่วนใหญ่ขึ้น คือง่ายที่สุดแล้ว ที่จะขึ้นไปอยู่ อ่าแต่มันมันก็ขึ้นไม่ได้นะฮะมันมันมันมันลำบากมาก อันนี้คืออันนี้คือทางหลักใช่ไหมฮะ ใช่ใช่ก็ส่วนใหญ่ก็ใช้ทางนี้กันขึ้นไปนะฮะแล้วก็แน่นอนครับว่าเรื่องราวของการที่ไปเสียชีวิตเนี่ยยืนยันอยู่แล้วว่าตัวน้องไม่สามารถเดินไปเอง
ต้องมีคนพาขึ้นไปคนนั้นคือใคร
ตอนนี้ตำรวจมีคนที่ ในใจอยู่แล้ว ในใจ

ท่านก็บอกว่าตอบไม่ได้ว่ากี่คน

เขาก็พูดอยู่ไงไม่เห็นหรอกว่า
ชมพู่เนี่ยคงไม่ให้คนแปลกหน้าอุ้มหรอก

ชมพู่น่ะไม่ให้คนแปลกหน้าอุ้มอยู่แล้ว

ใกล้ชิดกันนั่นแหละถึงจะอุ้มไปได้

ที่ตำรวจเขาไม่ตอบอะไรเลยตอบ
นี่คือไม่ตอบแต่ว่า เขาไม่ตอบอะไรเลย

รอรออยู่แต่ว่าเป็นการตรวจอีกแบบหนึ่ง

ก็คือมีแต่เส้นไอ้โคนผมเนี่ยมันหายไป

คือต้องมีการไปตรวจสอบว่า

เปิดเผยได้ในตอนนี้ถ้าสมมุติเราฟังกันนะฮะ
แล้วก็แต่มีการตรวจสอบด้วยอุปกรณ์พิเศษนั่นแหละที่ล้ำสมัยที่สุดด้วยนะ
ซึ่งระบุในสำนวนแล้วว่ายังไม่เปิดเผยได้
ซึ่งหากหลักฐานสมบูรณ์ก็จะสามารถไปยังผู้กระทำการผิดได้เลย
เขาก็อาจจะมีการชี้แจง แต่วันนี้ที่ดูการถ่ายทอดแล้วก็สัมภาษณ์วันนี้
มีประโยคตอนสุดท้ายที่หลายคนออกจากฮือฮานิดนึงที่บอกว่า
ฝากถึงคนร้ายที่บอกว่าให้กายหน้าผากเครียดต่อไป
คือก็ไก่หน้าผากเครียดไปใครดิ้นอยู่ก็ต้องดิ้นใหม่
คนก็แอบถอดรหัสจากประโยคนี้เหมือนกันนะคะว่า ว่าสื่อถึงใครอะไรอย่างเงี้ยเขาถอดกันว่ายังไง บอกสิ
สื่อถึงใคร หนูก็ไม่อยากจะพูดว่าสื่อถึงใครเพราะมี
คนเขียนกันมา คอมเมนต์เข้ามาว่าวันนี้หลายคนว่าเมื่อวานที่คนติดตามว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อะต่างๆ วันนี้ อะเปิดเผยมา
มีอะไรเกิดขึ้นบ้างก็มีอัปเดตขึ้นมาก็คือหนึ่งข้อเก่าหา
แล้วก็ยืนยันว่าคือน้องไม่ได้ขึ้นไปเองถูกไหมคะ
จนมาถึงประโยคสุดท้ายที่ท่านพูดเพราะว่าพบตรคนใหม่ก็หลายคนก็บอกว่า
พูดชัดเจนว่าก็คือชัดถ้อยชัดคำชัดเจนในการไล่เรียงแล้วก็พูดมาแต่ละแต่ละประโยค
เอาง่ายเรื่องนี้สรุปง่ายเลยนะ มีคนร้าย อันดับหนึ่งคือมีคนร้าย

ตอบไม่ได้แต่ว่าก็เป็นคนที่สามารถอุ้มน้องได้
ก็อย่างที่คุณก็พูดไปเมื่อกี้ไง ก็คือต้องเป็น
คือคือตอนนี้ตอบไม่ได้เป็นคนในครอบครัวแต่ก็คือคนใกล้ชิด
ที่สามารถอุ้มเด็กคนนี้ได้เพราะเด็กเนี่ย
ธรรมดาแล้วเป็นคนที่ไม่ให้ใครอุ้มเรื่องนี้เป็นที่รู้กันอยู่แล้ว
นะฮะก็คนคนในระแวกนั้นเขาก็รู้กันอยู่แล้วว่า
ว่าน้องเนี่ยจะไม่ค่อยให้ใครอุ้มยกเว้นคนที่
สนิทชิดเชื้อหรือคุ้นเคยเท่านั้นเอง
แต่วันนี้มันมีบทสัมภาษณ์ที่เป็นลุงพลพูดด้วยใช่ไหมคะ
เลยนะทั้งพี่อุ๊บทั้งหมอปลาน่ะ

วันนี้ก็ไม่มีโอกาสได้ถามพบตรนี่สรุปแล้ว

ไม่คือคือในมุมของท่านที่ท่านพูดมา

คือทางฝั่งของหมอปลาหรือแม้กระทั่งทางลุงพลที่จะถาม

ท่านบอกว่าตอบไม่ได้ไม่ตอบ
ไม่ให้ถามเพราะว่าทางแม่เขาไม่ได้อยู่ด้วย

แต่วันนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายที่บ้านกอกเลยเธอเห็นไหมล่ะ ใช่ ก็ใช่ไง

แต่เรื่องแรงจูงใจก็ยังไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ

หรืออาจจะพลั้งมือคืออะไรอย่างนี้ก็ได้
หรืออาจจะแบบไม่ได้มีเจตนาหรืออะไรก็แล้วแต่

มีคนร้ายแล้วก็ตำรวจอะ

เออนั่นแหละประโยคนั้นที่ ทุกคน ติดใจ อะ สบายใจไปก่อน อืม

ก็เป็นความชัดเจนอย่างหนึ่งที่ตำรวจบอกอยู่แล้วว่า
มีนะแต่ตอนนี้ยังบอกไม่ได้

ถูกไหมฮะคือผมในมุมหนึ่ง

ถ้าเกิดว่าไปจับมาแล้วหลักฐานมันไม่เพียงพอ

สองขึ้นสู่กระบวนการชั้นศาล

แน่นอนว่ามีสิทธิ์หลุดสูงมาก
เพราะฉะนั้นก็อาจจำเป็นที่จะต้อง

ก็คือรออีกนิดถ้ารออีกนิดแล้วชัวร์ช้าแต่ชัวร์ อะ
คงอารมณ์ประมาณนั้นเดี๋ยวต้องรอดูแต่มีแน่นอน
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าเด็กคนนี้เขาไม่ยอมให้ใครอุ้ม
คนแปลกหน้าอุ้มอยู่แล้วอืมคนร้ายถ้าสมมุติเราตีสโกปเข้ามาตี
ตีเข้ามามันก็จะต้องเป็นคนที่ใกล้ชิดกับเด็กเขานั่นแหละ
แต่จะเป็นใครวันนี้แหมมันก็แบ่งสองฝ่ายชัดเจนอยู่แล้วอะ
ก็ไม่รู้ไม่รู้ก็ต้องอันนี้ต้องไปนั่นเราไม่ไปชี้นำสังคมอยู่แล้ว

อีกหนึ่งข่าวฮะโผล่อีกคลิปบอกแล้วไง
อาทิตย์หน้าเราก็จะมีคลิปอะไรอย่างนี้จะมีเรื่องพวกนี้เล่ากันตลอด
ฉันว่าทั้งเดือน อันนี้อันนี้เร็วซ้ำต่ำช้ามากเลยนะ
เรายังไม่รู้ว่ามันจะมีหนักกว่านี้อีกหรือเปล่ามันจะมีหนักกว่านี้ก็ถึงบอกมีตราบใดยิ่งยิ่งเปิดยิ่งเจอเอาตรง

วันนี้คุณลนรงค์นะฮะแก้วเพชรประธานเครือข่ายลนรงค์ทวงคืนความยุติธรรมให้แก่สังคมเนี่ย
นำผู้ปกครองห้องเตรียมอนุบาล

เข้าไปแจ้งดำเนินคดีกับครูอิง
ครูอิงแล้วก็ครูแพลว
เป็นครูประจำชั้นที่ทำร้ายร่างกายเด็กที่สพชัยพฤกษ์ครับ

ยิ่งแรง อันนี้เด็กก็ร้องไห้แล้วเอาถุงดำไปคลุม แล้วเด็กก็พยายามดิ้น คุณดูสิ

ผมอยากจะมองตาเขาแล้วผมอยากจะถามว่ามึงโตมาได้ยังไง
เหรอ เด็กก่อนอนุบาลหนึ่งถูกต้องไหม เนอร์เซอรี่นี่คือก่อนอนุบาลหนึ่งป่ะ สองขวบ อันเนี้ย ใช่เนี่ยนี่สองขวบเอง สองขวบสองขวบนิด ๆแล้วดูเด็กคนอื่นๆดิเขาก็งงกันนะเขาก็แบบครูนั่นก็ยืน
แล้วครูก็ยืนกันเต็มหมดเลยมันกล้าทำได้ยังไงแบบนี้
คือวันนี้ผมอยากผมอยากมองตามันอย่างเงี้ยมองอย่างเงี้ย
แล้วถามมึงโตมายังไง ทำได้ยังไง

อย่างฉันนี่แพ้เสียงเด็กร้องอะไรอย่างนี้ฉันก็จะไม่
เราก็จะไปอยู่ใกล้เด็กแต่อันนี้คือ
ไม่หรอกมดดำคือคนเหล่านี้คือคุณจะต้องรู้จักผิดชอบชั่วดีก่อน
ก่อนที่จะมาเป็นครูแล้วก็ดูแลเด็กนักเรียน
แล้วเป็นเด็กนักเรียนอายุน้อยด้วยอายุเด็กอยู่
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีการประเมินเรื่องของสภาวะจิตใจ
เรื่องของทางบ้านเรื่องของแบบวิถีชีวิตของเขา
แล้วถึงจะแบบคือเรียกว่าต้องสอบสอบจริยธรรมความเป็นมนุษย์ก่อนอะ
จริงยิ่งครูเด็กเท่าไหร่นะคะหมายถึงว่าต้องสอบเยอะกว่าคนปกติ
คือถ้าสมมุติว่าเด็กที่โตแล้วเขาก็จะมีวุฒิภาวะในระดับหนึ่ง
แต่ว่าสำหรับเด็กเล็กเลยจริงหนึ่งสำคัญมากคือต้องรักเด็กก่อนเลย
ที่เลือกมาแล้วโดยปกติแบบถ้าเป็นเมืองนอกนี่คือสำหรับเด็กเล็กที่เป็นเนสเซอรี่นะคะ
คุณครูเงินเดือนเยอะกว่าคุณครูที่แบบ สอนเด็กโตอีกอะโตแล้ว
ที่สอนเนสเตอรี่นี่เขาต้องเลือกหนักมากเด็ก ซึ่ง
เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้เราจะต้องเอาผิดกับใครบ้างคุณดูจากคลิปแล้วเนี่ย
อย่างแรกเอาผิดกับครูผู้สอนสองรายก่อนในห้องเอนที่เมื่อวานคุณกระชัยอธิบายไปว่า
เด็กน้อยสองขวบทุบตีแล้วก็เอาถุงดำเนี่ยคลุมหัว
ทำให้เด็กบางคนเนี่ยเอาจริงนะเกิดความหวาดกลัวเลยแหละ
ไม่นับกรณีที่เด็กบางรายเนี่ยเอาจริงนะเด็กสองขวบถ้าเป็นลูกหลานคุณมีรอยแผลกลับบ้านล่ะ
ซึ่งครูอ้างว่าเด็กเนี่ยเขาเล่นกันเด็กสองขวบเขาเล่นกัน
โดยตำรวจเนี่ยให้มายืนยันตัวตนว่าเป็นผู้ปกครองของเด็กรายใดบ้าง
ปรากฏว่าทั้งหมดเนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างที่บอกว่ากล้องวงจรปิดมันสามารถรื้อฟื้นได้ถูกต้องไหมฮะ อันนี้แหละเราก็ดูกล้องวงจรปิดแล้วก็ไม่รู้มันจะเกิดขึ้นห้องไหนอีกนะ แต่น่าเสียดายที่กล้องวงจรปิด ใช่
มันดูได้จริงจริงเนี่ย สามวันทำการ แต่คุณแม่ถ้าเกิดดูจากการประมาณการนะ
วันยังมีอะก็ใช่ไงมันทำให้เห็นว่าพฤติกรรมเพียงเท่านี้ซึ่งครูสองรายเนี่ย

ไม่สามารถไม่สามารถติดต่อได้อยู่แล้ว

ห้องนี้จะเป็นห้องครูแพลวนะ
แล้วครูที่ทำเนี่ยรู้สึกจะครูครูอิง มีอิง
ครูอิงจะเป็นครูเหมือนแบบครูพี่เลี้ยงลักษณะอย่างนั้น
แล้วครูแพลวเนี่ยรู้สึกจะลาจะลาออก
ส่งข้อความไปหาพ่อแม่เด็กก่อน

คือถ้าเกิดเขาลาออกได้คุณพ่อคุณแม่จะสบายใจ

ไม่ใช่ไง คือลักษณะเหมือนเหมือน มันไม่ได้ทำให้คุณเสีย

เดี๋ยวพาไปโรงพยาบาลนะมันไม่ใช่ไง

ขึ้นแล้ว แล้วมันกลายเป็นเรื่องใหญ่นะ

คนจะมองทั้งโรงเรียนระแวงหมดแล้วทีนี้

เขาได้มอบหมายให้ฝ่ายกฎหมายของครูรุษภาไปแจ้งดำเนินคดีกับครูโรงเรียนสารศาสตร์ราชพฤกษ์
ซึ่งสรุปแล้วไม่ใช่ครูคนเดียวแล้วเห็นไหมฮะทำไปทำมาหลายคนมากแล้วนะเนี่ย
แล้วก็เอาผิดกับผู้บริหารของโรงเรียนด้วย
กรณีผู้ไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู
แต่เอามาทำการเรียนการสอนได้ยังไง

ซึ่งเป็นความผิดตามพรบสภาครู

เอาจริงมันมีตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกแล้วล่ะ

มีครูที่ไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ
ในโรงเรียนนี้นะจำนวนมากจริงฮะ
จึงต้องดำเนินคดีและมีบทลงโทษตามกฎหมาย
ส่วนจะต้องหยุดการปฏิบัติหน้าที่เลยหรือไม่นั้น

รวมถึงดูคำพิพากษาของศาลก่อน
ในขณะเดียวกันวันนี้คุณพิบูลยงกมล
ประธานผู้ก่อตั้งโรงเรียนสารศาสตร์เนี่ย

ไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูเนี่ยมาตั้งแต่อายุสิบแปดแล้วอืม

เป็นครูสอนก่อนที่จะมีพรบสภาครูไงคุณ

เพราะว่าอันนี้มันกฎหมายเพิ่งเริ่มใช้ตอนปี สองพันห้าร้อย
แต่หลังจากนี้พรบมีผลบังคับใช้

ต้องมีใบอนุญาตต้องปฏิบัติตามกฎหมาย
และครูเป็นวิชาชีพชั้นสูง
นางได้พิสุทธิยงกระมวลบุตรชายของนายพิบูลเนี่ย

เอาจริงมันไม่ได้มีใบประกอบวิชาชีพหรอก

ว่าตัวเขาเองเขาก็ไม่ได้มี

วันนั้นที่สัมภาษณ์ก็คือสรุปสิบข้อ
เมื่อวานผมบอกไปแล้วใช่ไหมอ่าก็นั่นอะ
ประมาณนั้นนะคือที่ย่อยๆออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือมีโรงเรียนนี้ลูกสาวคนโตสาขาราชพฤกษ์เนี่ย
ลูกสาวเป็นคนดูแลแต่ว่าดูแลไม่ทั่วถึง
เพราะว่าไม่ได้ไปลงลึกมากก็อาจจะดูแลไม่ละเอียด

โดยการไล่ออกทั้งหมดแล้วก็เปลี่ยนครูใหม่
สามคือการตรวจสอบคุณภาพครูก็ทำอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นการให้ครูนั้นขูดหินปูนทุกปี

ส่งไปขูดหินปูนแล้วเกี่ยวกับการเรียนการสอนไหมอย่างนี้ใช่ไหม
มาถามแก ผมก็ถามแกบอกว่า อืม
จริงแล้วการคัดเลือกเกณฑ์การคัดเลือก
ครูที่จะไปดูแลเด็กเนี่ยคัดเลือกยังไงคัดเลือกแบบไหน

เสร็จปุ๊บเนี่ยเข้ามาเราก็จะมีการแบบว่าส่งไปขูดหินปูน

ผมก็เลยบอกท่านบอกว่าไปขูดใจก่อนไหมท่าน
เพราะว่าถ้าปากถ้าคือปากหอมแต่ว่าใจมันเหม็นเนี่ยมันคงไม่ได้ไง

เนี่ยเขาบอกมีนักข่าวที่พูดว่าควรจะปิดโรงเรียน ซะแบบเหมือนกับปิดปิดปิด แผนกปิดโรงเรียนไปเลยอะ ไม่ท่านตอบว่าไงรู้ไหมตอนที่คุยกับผม เออคนพวกนี้ใช้หุ่นแม่ตีนคิดยังไง อ่านะฮะเขาว่าอย่างนั้นนะครับข้อห้าเนี่ยเหตุการณ์นี้เนี่ยฮะเอ่อเกิดเอ่อเหตุการณ์นี้เนี่ยเหตุไป โรงเรียนไปเลย เขาบอกไปขายคอนโดถูกกว่าไปเถอะ ว่าไง อ๋อใช่รถเมย์เห็นข่าวอันนี้ การณ์เดียวจะจะถึงขั้นปิดโรงเรียนเลยเหรอ

ที่ตัวท่านเองทำมาเนี่ย
ไม่นับเลยเหรอไงอันนี้คือที่ท่านบอกมานะฮะ

ประเทศไทยมีใครทำได้อย่างแกบ้างแกบอกว่างั้น

ไม่ใช่เรื่องจริงกลุ่มคนที่ออกมาพูดแบบนี้

คิ้วไหม้ขี้อิจฉาริสยา

อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอ่อข้อที่แปดเนี่ย
ผู้ปกครองแก้ปัญหาผิดทำไมถึงไม่คุย
กับครูประจำชั้นคือไม่มีปฏิสัมพันธ

ใบประกอบวิชาชีพครูที่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพ

เพราะกระทรวงสาธิการเนี่ยก็มีกฎผ่อนผันได้

อายุสิบแปดเนี่ยจนป่านนี้ยังไม่มีเหมือนกัน
ข้อสิบผู้ปกครองบางรายจะเรียกสองล้านบาท

อ่านี่คือที่ถอดมาประมาณนี้

สิบสิบข้อ หลังจบรายการถามจริงพี่กินยาพาราเลยปะ

คือพี่เอาตรงนะไม่ได้แบบไม่ได้โลกสวยนะ

คือหนึ่งเนี่ยคือแกอายุเยอะแล้วแกเป็นคน

คือแกจะเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่น
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะเหนือตาผมนิดนึ

พอเป็นครูเนี่ยก็จะมีวิธีการสั่งสอนเด็กนักเรียนอย่างนี้
แกก็จะรู้สึกว่าแกมีวิธีของแกที่แกจะพูด

ผมก็มองมองมุมนั้นด้วยนะแต่ก็มองอีกมุมด้วยเหมือนกัน
คือคือก็อยากพยายามเข้าใจแกด้วยเหมือน

คือมันผิดเท่านั้นเอง

เท่านั้นแหละคือคือจริงจริงแล้วอะ
ผมว่านะเรื่องนี้ก็คงจะต้อง
ถ้าเป็นผมนะถ้าผมเป็นท่านนะ

เอาครูมาตรวจเช็คไม่ใช่ว่าวันนี้ไล่ครูออกไปเอาครูคนใหม่เข้ามา
โดยที่แบบก็ยังไม่ได้มีการทดสอบอีกเดี๋ยวปัญหาเกิดอีก
คราวนี้บวกสองนะคูณสองเลยนะ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแก้เนี่ยมันมีเพียงแต่ว่าจะทำหรือเปล่า
แต่ถ้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าไม่ได้ต้องอย่างนี้ผมว่ามันก็ไม่จบ
ใครดูสิเดี๋ยวมันจะต้องนั่นอีกวันนี้

มันต้องแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุที่มัน
มีทั้งสี่สิบกว่าสาขาเนี่ย สี่สิบเก้าแต่ว่าก็จะแบ่งให้อยู่ในเครือญาติคนนี้
เป็นของลูกชายคนนี้ลูกสาวคนนี้อะไรอย่างนี้แต่ละจังหวัดด้วยคุณแม่
อย่างเชียงใหม่แล้วก็มีอ๋อทุกจังหวัดมีหมดเลยเหรออืมมีห้าสิบสาขา
พูดยากเนอะบางทีถ้าพูดกันเรื่องของอายุบางคนพูดไม่ได้หรอกบางที
อายุมันไม่ได้เป็นข้อบ่งชี้ว่าใครจะเป็นยังไง
ลูกเขาก็บอกว่าอยากขอโอกาสให้โรงเรียนเนี่ยได้แก้ไข
แล้วก็ตอน นี้ตอนนี้ก็คือแบบว่าทางลูกนะพ่อเขาอาจจะแบบว่ายึดมั่นจริง
อย่างที่บอกพ่อเขาไม่ได้ดูทั้งหมดสี่สิบเก้าสาขานะพี่หนุ่มเนาะ
คุณไปสัมภาษณ์ผู้ก่อตั้งแต่เหตุการณ์มันเกิดกับสาขาเหมือนอะ
ผู้จัดการสาขาใครสาขาใครอย่างนี้ถูกต้องไหมล่ะ
ผู้ปกครองพากันไปดูวีดีโออย่างนี้ไปเจอมาอีกเจออยู่แล้ว
เดี๋ยวมาอีกเยอะเลยแหละสงสัยอย่างนี้
ยังไงก็เจอถ้ามุติเจอได้ขนาดนี้ยังไงก็เจอ
ยังไงก็มีอีก คือผมว่า ระบบมันเพี้ยนไปหมด เจอ
เพราะอะไรเพราะว่าสังเกตดีๆอย่างหนึ่งมาว่าพอใน
พอไปเจอคนหนึ่งเนี่ยทุกห้อง

นั่นคือครูแต่ละคนรู้พฤติกรรมของแต่ละคนดีอยู่แล้ว
จึงเอามาทำเองบ้าง ถูกไหม

อาจจะต้องเปลี่ยนระบบนิดนึง
ก็เหมือนฉันนะเธอมาทำข่าวใส่ไข่มายังบริสุทธิ์อยู่
มาเจอกัญชัยมันก็ต้องซึมซับความอมหิต

ดีของคุณแม่มันกับตรงนี้มันไม่ได้นะคะคุณแม่
ถ้าเกิดคุณแม่ใช้ทฤษฎีนี้แสดงว่าทั้งพี่หนุ่มและคุณแม่เนี่ย

ไม่น่าเดี๋ยวนี้ผมเริ่มมองผู้ชายหล่อแล้ว

ถ้าเกิดเรื่องของสารศาสตร์เนี่ย

คือเด็กนักเรียนชั้นอื่นเขาจำเป็นต้องเรียนกันต่อไปนะ

คุณต้องปิดแล้วก็กลับมานั่งทบทวนก่อนว่าจะเอายังไงต่อไป
คัดเลือกครูคัดเลือกบุคลากรที่ต้องเข้ามา
โดยการผ่านสหวิชาชีพมุมไหนก็แล้วแต่ จริงๆมันก็ยาก

มันทำได้ ต้องสร้างความมั่นใจใหม่
ไม่รู้ก็คือรู้แต่ว่าเพื่อนอะเพื่อนทั้งหลายตอนเนี้ย

แพงนะ ไม่เอาลูกไปเรียนกันเลย ถามพวกเธอทำไมไม่ออกมาเจอฉันกัน เพื่อนเธอเป็นป่ะ เป็นพี่ ยังไงคะ อืม มี เป็น มีคนบอกรถเมย์เลยเหมือนกันว่าตอนนี้พี่ไม่เอาลูกไปโรงเรียน พี่ก็ไม่เอาลูกไปโรงเรียนเหรอคะ นี่ ไม่ใช่เมื่อวาน
ไปบ้านแล้วเจอมายู แขนเขียว แขนเขียว ครูตีหรือเปล่า พี่ถามไหม อุ้ย พ่อแม่จะคิด
คือถามก่อนเลยครูตีอยู่

ไม่ให้แบบลูกไปเลยอะฉันถามว่าอ้าวทำไมเธอไม่ออก
เข้าใจ ถ้ามายูหนูว่าครูคงจับมายูไม่ทันหรอก ถ้าเป็นมายูครู อะไรนะ
กลับมาอยู่ไม่ทันหรอก โอ้ มายูนี่ปวดหัวมึงยังปวดหัว หนูว่านู่นอะคุยกับตีนู่น
ตามวัยตามวัยตามวัยนะ
แต่นางโตแล้วใช่ไหมล่ะ ขวบอันนี้คือมัน โตแล้วหกขวบ หกขวบยังไม่หกขวบกำลังจะหกขวบแต่นิสัยเหมือนสองขวบครึ่ง เฮ้ยไม่จริงหรอกเขารู้จัก โต้เถียงไง
เขารู้ว่าอันนี้เขาจะตอบอะไรพี่อะไรอย่างเงี้ย ตามลูกไม่ทันเลยใช่ไหมงงเลยนะอุ้ยพูดอย่างนี้มาได้ยังไง ดูสิแบบว่า
ก็พี่เป็นคนไปนำก่อนเนี่ยเห็นไหม
อืมเอ้าไปข่าวนี้เรียกว่าเป็นข่าวด่วนมากทีเดียวนะคะ
โดนัลดทรัมป์กับภรรยาติดเชื้อโควิดสิบเก้าค่ะ
แล้วก็นางเมลาเนียทรัมป์ภรรยาผลตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าออกมาเป็นบวกนะคะ
ด้านทรัมป์ก็ได้ทวิตข้อความผ่าน Twitter ส่วนตัวระบุบอกว่าผมและเมลาเนียทราบผลการตรวจโควิด สิบเก้า ผลเป็นบวกเราจะเข้าสู่กระบวนการกักตัวและรักษาตัวในทันทีแล้วก็จะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะโฮปฮิกซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในที่ปรึกษาคนสนิทของทรัมป์

โดยมีรายงานว่าเมื่อสองวันก่อนเนี่ย
เธอได้เดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์ลำเดียวกับทรัมป์
ล่าสุดในชอนคอลีแพทย์ประจำตัวทรัมป์ก็เปิดเผยบอกว่า

แล้วก็มีแผนจะพักอยู่ในบ้านพัก
ที่ธรรมเนียบขาวตลอดช่วงพักฟื้น
ตนจะให้การรักษาที่ดีที่สุด
และมั่นใจว่าประธานาธิบดียังทำงานไหวอยู่

สถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศไทย
ก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มหกรายค่ะ

ใช่ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ราย
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหนึ่งร้อยสามสิบสองราย
หายป่วยแล้ว สามพันสามร้อยแปดสิบสี่ ราย

โดยเดินทางมาจากซูดานใต้หนึ่งราย
มาจากอินเดียสองญี่ปุ่นหนึ่งรายแล้วก็สหรัฐอารับเอมิเรตสองราย
ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดจากทั่วโลกตอนนี้ยอดติดเชื้อ
พุ่งเข้าไปสามสิบสี่ล้านกว่าแล้วล่าสุดทักษิณใช่ไหมคุณทักษิณชินวัฒน์
นะฮะคุณทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีกับน้าแดงคือคุณแดง
เยาวภาวงสวัสดิ์นะฮะอย่างที่บอกกันบอกว่าวันนี้ มีผู้สื่อข่าวรายงานว่า
คุณทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นผู้นำอีกคนหนึ่งที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ค่ะ โดยมีอาการก่อนหน้านี้ระหว่างที่พำนักอยู่ที่นครดูไบ นะฮะ ก็คือดู ไบ
สหรัฐอารับอิมิเรตเนี่ยนะได้รักษาตัวโดยใช้แพทย์จากหลายโรงพยาบาลครับ
มีการย้ายสถานที่รักษามาแล้วเนี่ยห้าโรงพยาบาลด้วยกันมีการดูแลด้วยมาตรการเข้มงวด
จนหายจากอาการป่วยแล้วผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในเวลาใกล้เคียงกัน
ก็คือคุณเยาวภาวงศวรรค์ถ้าสมมุติจริงแล้วก็คงถ้าสายการเมืองก็จะรู้ว่า
เจ๊แดงอดีตแกนนำพักเพื่อไทยเนี่ยนะฮะยังมีที่พักอาศัยอยู่ด้วยกัน
ได้แก่เลขาคนขับรถที่ติดเชื้อด้วยกันเช่นกันโดยได้เข้ารับการรักษาจนหายครับ
ส่วนคนเดียวที่ไม่ติดเชื้อเลยคือคุณปูยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ผู้สื่อข่าวเขารายงานเพิ่มเติมว่าคุณทักษิณเนี่ยหายขาดจากการป่วยโควิดสิบเก้าเมื่อ
สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาฮะโดยได้รับการรักษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ตั้งแต่เริ่มติดจนเริ่มหายนะครับก็ คือตอนนี้หายแล้ว หายแล้วหายป่วยเรียบร้อย
รักษาจริงแล้วคุณทักษิณเนี่ยเป็นมาตั้งแต่สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ดูไบนั่นแหละ
แต่ไม่ได้มีข่าวออกมา ไม่มีข่าวออกมาซึ่งแน่นอน ฮะ ติดเยอะ
ไบติดเยอะเขาบอกว่าขนาดเดียวคุณแดงคุณแดงเยาวภาวงศวรรค์ก็ไป
เหมือนไปอยู่กับพี่น้องเขาใช่ไหมฮะเขาก็แบบว่าติดกันมายังมีเลขา
มีคนขับรถซึ่งในระหว่างนั้นคุณทักษิณเองก็ได้
รักษาอยู่ที่ห้าโรงพยาบาลจนหายมาสักระยะหนึ่งแล้วฮะ นะฮะ ค่ะ อืม
สองจุดห้า มาอีกแล้ว มาอีกแล้วเหรอ
ก็ปลายปี มันเป็นอีเวนต์อะหมดจากน้ำท่วมก็ต้องมานี่แล้วก็
เหมือนจะเข้าหน้าหนาวมาอีกแล้ว อ้าวเดี๋ยวกลับมาครับ ผิวดูกระจ่างใสใน หนึ่ง สอง สาม โลชั่นมิสทีน
เรียกว่าเป็นประจำทุกปีนะคะช่วงเดือนธันวาคมถูกต้อง
ซึ่งวันนี้ค่ะพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
ก็เปิดเผยบอกว่ามีการสั่งการให้หน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้องนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสำนักสิ่งแวดล้อมสำนักอนามัยสำนักการจรจรและขนส่ง
ร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการขึ้นมาเพื่อที่จะควบคุมปัญหามลพิษทางอากาศค่ะ
ในพื้นที่ของกรุงเทพก่อนเลยเพื่อเตรียมความพร้อม
ที่จะสูงขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมของทุกปีเลย
เรื่องต้นค่ะก็จะมีมาตรการลดปริมาณฝุ่นละออง
โดยสำนักงานสิ่งแวดล้อมก็ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่
และกองบังคับการตำรวจจรจรตรวจจับรถควันดำในพื้นที่เขตที่มีมลพิษสูง
สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับสำนักงานเขตก็เข้มงวดนะคะ
ให้มีการเผาในแบบไม่ให้มีการเผาในที่โล่งแล้วทุกชนิด
สำนักการโยธาก็ร่วมกันกับสำนักงานเขตมีการติดตั้งสเปรย์ละอองน้ำ
แล้วก็บริเวณที่ก่อสร้างทุกประเภทในทุกโครงการของทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนด้วยนะคะ
รวมทั้งตอนนี้ก็มีการรณรงค์ ประชาสัมพันธ์แล้วก็เข้มงวดตรวจสอบสถานประกอบการในพื้นที่
วดขานการเผาย่าอันนี้เยอะมากแล้วก็เผาขยะด้วย
โดยย้ำว่าการจัดทำแผนดังกล่าวนั้นจะต้องไม่ให้ประชาชนได้รับผลกระทบ
ทั้งนี้ก็จะนำแผนดังกล่าวเสนอต่อที่ประชุมในวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้
เพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติให้ไปเป็นในทางทิศทางเดียวกัน
ก็ต้องรอดูเนาะช่วยกันก่อนตั้งแต่ตอนนี้อีกสักสามสิบ
แล้วใช้แล้วดีจริงๆพี่ปากมันไม่แห้งอะ ไม่ได้ tie-in ด้วย ไม่ได้ tie-in นะแต่ว่าใช้ดีเราก็เลยบอก แต่อันนี้ต้อง ใช้เ ออ อันนี้หนึ่งสองสาม เต้ง ใช่หนึ่งสองสามเราต้องอย่างนี้ เขา tie-in เหรอเธอ คนถามมาใน นี้ แต่ถ้าอันเนี้ย ถ้าอัน เนี้ยถ้า อันเนี้ยมันแน่นอน เขาจะเข้า หนึ่งสองสาม เขาจะเข้าหนึ่งสองสาม
ใช้จริงนะ หอมจริง คุณลองหน่อย อ่าเอาไปไปไป เข้าแฉแปดเดือนไปเอา เออพี่มดตาม ทามือตรงนี้

อีบ้าเขาทำโคกับฉันเป็นโคเปอเรต
ไม่เป็นไรหรอกก็ช่วยช่วยเหลือกันไป

อะต่อ เวทไม่เอาทั้งนั้นน่ะ
ตลอดเวลาคุณเห็นไม่เอาถึงเวลาก็
คุณแม่ เอาอีแว้งอ่านข่าว
หัวโหดฉุดเมียวัยสิบแปดล่ามโซ่ส่งลูกขู่ญาติ
เขาเป็นผัวเมียกันมาก่อนนะฮะคือผัวนี่ชื่อว่าเล็ก
ปรากฏว่าเล็กเนี่ยก็โกรธเพราะว่าตัวเมียเนี่ยจะพยายามเลิก
หนีไปอยู่บ้านญาติปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย
ญาติก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์ ให้ทางภรรยาอายุสิบให้ตัวตัวผู้หญิงเนี่ยอายุ สิบแปด ปีเนี่ย อืม สิบ แปด

ปรากฏว่าตาเล็กเนี่ยไปเห็นเข้าแล้วก็ตามล่านะไปกระชากตัวเมียเนี่ย
อายุสิบแปดปีเนี่ยแล้วก็เล็กไปกับลูกสาว
ลูกสาวก็เป็นลูกติดพ่อมาเนี่ยนะอายุสิบแปดเหมือนกัน
ไปฉุดตัวผู้หญิงคนนี้นะฮะซ้อนมอเตอร์ไซค์
หลังจากนั้นก็ขี่พาไป

ไปเสร็จก็ไปที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งไม่รู้อยู่ที่ไหนอยู่ดีก็ไปจับผู้หญิงคือเป็นเมียในอายุสิบแปดเนี่ย
ล็อกล่ามโซ่แล้ว ก็ถอด กางเกงถ่ายภาพแล้วส่งไปที่บ้านดูบอกว่าถ้ามึงแจ้งความเมื่อไหร่กูจะฆ่าล้างโคตร นี่ อืม อืม เหรอ
จริงโอ้ดู จับอีกโอ้โห ล่ามอย่าง นี้เลย นี่ ตำรวจ เองก็มีการไปสืบสวนนะฮะหาข้อเท็จจริงแล้วก็ไปสอบถามทางญาติญาติ
ญาติญาติก็บอกเลยว่าตรงนี้เป็นห่วงน้องผู้หญิงคนนี้มาก นะฮะเพราะว่าน้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยอืม
ไปรู้เรื่องราวของในเล็กมากจนเกินไปในเล็กไปมีส่วนผัวพันเรื่องราวของพวกยาเสพติด
พวกสิ่งผิดกฎหมายแล้วนางก็พยายามจะเลิกปรากฏในเล็กเนี่ยไม่ยอมแล้วเพื่อนๆในเล็กที่ทำธุรกิจผิดกฎหมายด้วยเนี่ย
ก็บอกว่าเอ้ยปล่อยเมียไว้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเล็กเขาบอกเลยว่าเขาต้องจัดการเมียเขาคนนี้
ตอนนี้ยังตามไม่เจอนะ แล้วเลือดออกดูที่เสื้อเป็นเลือด ก็ใช่ไงแล้วอายุสิบแปดเองอะสงสารนะ เขาก็พยายามหนีแล้วนะเด็กมากเลย
แล้วก็ล่ามโซ่ล่ามโซ่แล้วก็เอาถ่ายไปขู่อันนี้ก็บอกว่าเป็นอะไรที่คนพูดถึงว่าเดี๋ยวนี้คนเรามันรักกันด้วยความโหดจริงเนาะ
อันนี้คือมันไม่ใช่รักแล้วไอ้นี่มันคือลักษณะเหมือนเออมันมันเพี้ยนอะคือเอาไปขังแล้วก็ล่ามโซ่ถ่ายรูป วันนี้ฉันดูฟังข่าว
จริงมันมันหนึ่งเนี่ยมันมันมีสองประเด็นประเด็นแรกเลยเนี่ยคือผู้หญิงคนนี้เขาไปกับญาติเขาญาติเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
ไม่ไม่ญาติก็เป็นผู้หญิงเนี่ยนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์แฟนไปแล้วก็มีน้องแฟนผู้ชายคนนึงเนี่ยตัวผู้หญิงคนนี้ก็นั่งซ้อนไป
พอซ้อนไปเสร็จไอ้เล็กเนี่ยไปดักเจอแล้วก็ไปเจอพอดีก็เลยลงไปแล้วก็ฉุดกระชากลากถูก็ไม่ค่อยมีใครกล้านะ
เพราะว่ามันมีเหมือนกับเขาบอกว่าเขาอ้างว่ามันมีเหมือนกับพักพวกของมันอยู่บริเวณนั้นด้วยขี่มอเตอร์ไซค์วนไปวนมา
พอหลังจากนั้นก็เลยลากผู้หญิงคนนี้ขึ้นซ้อนท้ายแล้วก็ตัวลูกสาวของเล็กเองเนี่ยเป็นลูกติดเล็กมาเนี่ยก็ประกบร่างไปประกบไปอะ นั่งไปด้วยกัน

แล้วก็ขับหนีไปเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นเขาก็โทรมาหาญาติมีการติดต่อกันทางเล็กก็บอกว่าไม่ได้หรอกปล่อยไปไม่ได้
เพราะว่าเมียเขาคนนี้อันตรายสำหรับเขาและเพื่อนเขาเพราะรู้เรื่องราวของเขาเยอะเกินไป

กลัวความลับหลุดเพราะว่าเล็กไปรู้เรื่องของยาเสพติดเรื่องอะไรอย่างนี้มากเกินไป
ก็นี่ไงเรื่องเป็นแบบนี้ เราว่าน่าจะเป็นเรื่องอื่นมากกว่ากัน ฉันว่ามันคงไม่ได้หึงหวง นี่ผมหน้า
ก็ไปนั่งอยู่ด้วยนะไปทำไมมันใช่เรื่องเหรอ มันใช่เรื่อง ก็ให้จริงเขาไม่ให้เข้านะ ปากลิฟสวยบ้างใช่ลิฟ ตำรวจให้เข้าไหมเธอ
สุดท้ายก็เข้าไปก็เข้าไปแต่เขาก็ไม่ให้ถามอะไร ใช่ไหม
สุดท้ายก็ฝากนักข่าวไทยรัฐถามไม่ใช่เหรอ นักข่าวไทยรัฐนั่งอยู่ก็ถาม

คนฮะโดยเฉพาะหญิงสาว ฟังสิเว้ยกำลังจะอ่าน เตือนว่าอะไรครับ
ผมถามแค่นี้ก็ไม่ได้ เป็นนักเรียนย่าน
ปากน้ำนะครับจังหวัด แถวเลย แล้วก็ นะครับซึ่งปรากฏภาพของชายใส่ชุดดำเนี่ย บ้านน้องเลย แล้วยังไงแล้วยังไง
สวมหมวกกันน็อกเต็มใบแล้วยังไงเนาะปิดบังใบหน้าขี่รถจักรยานยนต์พร้อมกับช่วยตัวเองคุณ
ช่วยตัวเองไประหว่างทาง ในระหว่างการขี่มอเตอร์ไซค์เพื่ออะไรงง ทำไมต้องขี่มอเตอร์ไซค์แล้วขับไป ที่ลองกี่กี่กี่กี่
อ คนเรามันเครียดหรืออะไรอันนี้ก็ไม่เข้าใจนะฮะขณะที่มีนักเรียนผู้หญิงหลายคนเนี่ยเดินอยู่ในซอยด้วย อะไรอะ
พร้อมกับระบุข้อความว่าญาติใครพาไปรักษาด่วน
สมาชิกแจ้งว่าชายในคลิปเนี่ยสไลด์หนอนโชว์นะฮะ
ให้นักเรียนหญิงดูเนี่ยนะครับในซอยโรงเรียนเทศบาลหนึ่งสมุทรปาการเนี่ย
เอาจริงนะตอนนี้นะมันหวั่นความไม่ปลอดภัยแล้วล่ะ

ใส่หมวกกันน็อกทีมตากล้องบอกไอ้โดมหรือเปล่า

พี่โดมอยู่หรือเปล่าอ๋อวันนี้อยู่นี่พี่โดมหรือเปล่า

ยอมรับมาเถอะ ทุกคนเราให้อภัย

วันเดียวเนี่ยไปก่อเหตุสองพื้นที่เลยนะ
แสดงว่าอันนี้โรคจิตอะโรคจิตอยากโชว์ชอบโชว์

นี่ที่หนองคายก็ส่งมา
ยัง วันนี้บ้างไฟพญานาคเอาจริงแล้วก็ บ้างไฟไหมบ้างไฟ
ขึ้นไหมก็อยู่ด้วยกันเนี่ยจะไปรู้ไม่ขึ้นไหมล่ะ
ฉันจะตัดภาพสดไปให้ดูก็เธอฉันนั่งอยู่กับเธอ
ฉันไม่ได้ไปอยู่ที่โพนพิสัยริมแม่น้ำโขงคุณจะไปรู้ไหมล่ะ
ไม่ผมเห็นคุณดูตลอดไปทำคิดเออแบบ ฉันดูอยู่ว่าเป็นยังไง
คนรออยู่แล้วออกพรรษานะทาครีมดีกว่า
ตัวน่าจะแห้ง ท่านผู้ชมฮะวันนี้เป็นปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาค
ซึ่งวันนี้แหละจะเกิดขึ้นที่จังหวัดหนองคายปวนพิสัยยาวไปจนถึงบึงกาล
ณวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือภาพจากโพนพิสัย
ไม่ใช่ว่ะอันนี้สังคมหรือพลพิสัยแองจี้
คนก็ไปตั้งเต็นต์มีพื้นที่รอเลยเนอะ
สูง แต่ยังไงไปเนี่ยนะ

อันนี้น่าจะเป็นโพนพิสัยแล้วตรงนี้น่าจะเป็นโพนพิสัยแล้ว

ตรงวัดไทยตรงพลพิสัยตรงที่เขาเชื่อว่าจะมองเห็นที่
แต่เขยิบขึ้นไปตรงอำเภอสังคมตรงอะไรมันก็จะมีอีกอืม
เมื่อวานที่เราพูดอันนี้น่าจะเป็น

นั่งรอยาวกันไปตั้งแต่ค่ำเย็นบ่ายก็รอกันแล้ว

นี่ก็จะมีแบบว่าอันนี้เป็นภาพตอนเย็นใช่ไหมฮะ

นี่มีตลาดเปิดขายของกันเยอะเลยนะ
ของ กินเยอะเลยใช่ เห็นแล้วอยาก สนุกไหม

ไป แต่ของเธอเขาซื้อฮวงซุ้ยไปแล้วนี่

เขาบอกเขาชอบแม่น้ำโขงมาก

ผมก็วันหนึ่งผมจะเอาอัฐิ คุณเนี่ย เอา กระดูกคุณเนี่ย ไป ฉันจะเอาร่างกายฉัน บริจาคเธอ
ฉันจะเอาร่างกายฉันบริจาค คุณถามหมอก่อนว่าหมอเขารับหรือเปล่า คุณจะไปบอกคุณเอะอะจะบริจาคคุณไปถามโรงพยาบาล
โง่โทษสิวะอย่างงั้นลูกคุณรักแล้วแสดงแล้วเล่าเป็นยังไงกับบ้าง
ทำอะไร เอาไปแล้วต้องไปให้สุด เอาให้สุดจริงๆ ทั้งพี่อ้ำ พี่เอบอกว่าต้องสู้กับพี่อ้ำเอาให้สุดทำอะไรต้องทำให้สุด สุดเอาให้สุด ไม่รู้ ไม่พี่หนุ่มลูกค้ามิสทีนแอบงงว่าเอ๊ะทำไม จะไปสู้กับ

นี่ดีนะไม่จับกรอกอย่างนี้ด้วยนะ ไม่หอมจริงๆอันนี้อยากให้ใช้ เอาไว้บนหนึ่งสองสาม ขาวกระจ่างใส บอกว่า จริงเขาบอก นี่ สมัยก่อนเนาะ เดี๋ยวรับโทรศัพท์

แค่หยิบถังผงซักฟอกเนี่ยนะยี่ห้อนี้นะ

มันมีมูลค่าสักพักหนึ่งนะ
ไปทำรายการปากโป้ง

มันดีมากเลยฮะโอนามิมันยืด

ถ้าสมมุติวันหนึ่งมันจะต้องใส่ชุดชั้นในผู้หญิงแล้วมาครอบหัวฉันก็ต้องได้ นี่ก็
มือนกันนี่ก็เหมือนเชื่อไหมกูไม่เอาด้วยหรอกให้กูมานั่งขายอะไรกูไม่เอาเดี๋ยวนี้โอ้สวัสดี

มาค่ะอ้าวแม่อำมาแล้วประเดิมภาพเซตแรกไงคะพี่เอบอกว่า
ผมถ่ายละครนางเล่นละครใช่ไหมล่ะนางก็ผมถ่ายละครมาหลายเดือนอะ
ในที่สุดก็มีคิวหยุดพักสักทีสำหรับคุณอ้ำพัชราภาเนี่ย

พี่เอเนี่ยเขาไปกองละครช่วงหลังก่อนที่เขาจะไปภูเก็ตวันนั้นรถเมย์เจอ

ช่วงนี้พี่ควบคุมน้ำหนักเพราะว่าพี่จะไปทะเลกัน

นี่นี่นี่นี่ เขาต้องดูแลพี่ดูชุด

เขาเป็นคนแบบเอ็นจอยกับการกิน

แอปพลิเคชันแบบเสียเงิน

ถ้าพี่ไปดูอีกรูปนึงจะมีภาพที่เขาอยู่ในน้ำ

ก็คือผมทรงนี้ชุดนี้แหละ

แต่แบบว่าขาเรียวนะคุณแม่นะ
นี่คือตัวจริงเธอ ชุดไปทะเล แต่ทำไม

ดูสิ

นี่เป็นไงไปทะเลชุดต้องเต็มนะคะพี่เอ
เอาสิเห็นไหมบอกว่าชุดต้องเต็ม
หันมาให้โชว์นิดนึงนี่ดูผมดูเครื่องผม
ไม่เป็นวันพีชค่ะด้านในเป็นวันพีชเนี่ย
แล้วใส่เสื้อคลุมอีกตัวหนึ่งกรุยกรายกุยกรายมาทะเล โอ้โห
แต่เป็นกางเกงหรือเปล่าอ๋อเป็นกางเกง

รูปนี้กางเกงขาสั้น นางบ้าบ้าบอเนาะ
ก็มีความสุขนะแกก็ดูแบบว่าแต่งตัว

เป็นคนที่แบบไม่คิดอะไรเยอะไม่อะไรแบบ

ไม่คิดเวลาแบบเรียกค่าตัวดารานี่

น้องบ้าบ่อของนางไปเรื่อย
พักก่อนเดี๋ยวกลับมาครับ
บ
พี่วุ้นตอนนี้ก็โชว์แซ่บเหมือนกันคุณพี่วุ้นก็

จริง เอก็ใช้แอปพลิเคชันแบบซื้อรายปีไงเธอ
นี่คนนี้เขาก็หุ่นดีตลอดการจริงพี่วุ้น
ความขาวความแซ่บนี่คือที่หนึ่งจริง

ปังปุริเย่นะเขาบอกถ่ายกับโขดหินนะ
สร้างความฮือฮากันอีกแล้วนะจ๊ะคุณแม่

ต้องใช้หน่อย วุ้นไม่ต้องใช้เยอะตัวจริงสวย

เดี๋ยวห้าทุ่มเดี๋ยวเราจะถ่ายทอดสดนะฮะ
บ้างไฟพญานาคแล้วก็ไหลเรือไฟ

เราติดตามกันที่หลังไทยรัฐนิวโชว์นะฮะ
วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ